คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวเป็นเรื่องที่สังคมก็ให้ความสนใจเหมือนกัน
เอาบอกแค่บางช่วงบางตอนละกันคุณผู้ชม
คืออ่านในโพสต์เนี่ยนะคะ
มันมีข้อความบอกว่าเรื่องราวที่อยู่ในข่าวไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด
ลี่ยืนยันว่าไม่เคยมีเจตนาและพฤติกรรมที่จะหลอกลวงหรือว่าหลอกล่อใคร
ก่อนหน้านี้ลี่หลีกเลี่ยงที่จะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์

แต่เมื่อมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องราวดูแย่ลงเนี่ย
ลี่จึงต้องยืนยันว่าลี่ไม่ได้เป็นแฟนใครเลย

มีเพียงสัญญาว่าจ้างมาทำงานร่วมกันบางช่วงเท่านั้น

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าสาเหตุที่ลี่เลิกจ้าง
เนื่องจากลี่บังเอิญพบพฤติกรรมบางอย่าง
ที่ลี่ยอมรับว่าลี่ไม่สบายใจมาก
ตัดสินใจให้เดินทางกลับแต่มีความเห็นไม่ตรงกัน
อันนี้กรณีที่เธอพูดถึงสาววัยสิบแปดที่เลิกจ้างไป
แล้วในโพสต์ก็บอกด้วยบอกว่า
ต่อจากนี้ลี่คงทำได้แค่เพียงต่อสู้คดีด้วยความจริงทั้งหมดที่ลี่มี
แล้วก็จำเป็นต้องดำเนินคดีกับทุกคน
หมินประมาทเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองบ้าง
อันนี้คือสิ่งที่ลิลลี่ที่บอกว่าเป็นอดีตแฟน
ของแรปเปอร์สี่ร้อยล้านวิวเนี่ยนะคะ
นอกจากนั้นดูสาววัยสิบแปดหน่อยไหม
สาววัยสิบแปดที่เราเรียกว่านางสาวแอนเนี่ย

ตามที่เขาไปแจ้งความเขายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
เรื่องที่พูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ไปทำไมถึงสามรอบต่างนานาเริ่มมีการขุดคุยประวัติของแอนออกมาแอนบอกว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้ออกมาเพื่อหวังทำลาย
ชื่อเสียงของแรปเปอร์คนนี้นะซึ่งมีความสัมพันธ์กันนะ
เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มีการใช้สารเสพติดมีการบังคับโดยที่ไม่มีการสวมถุงยางอนามัยต่างนะฮะ
โดยนางสาวลิลลี่เป็นคนนำมาให้แล้วก็เอายาคุมกำเนิดมาให้
แล้วก็มีการเอายาเสพติดมาให้ทำให้มึนงงทำอะไรโดยที่ไม่มีสติอย่างนี้นะ
แอนบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับครอบครัวของเธอด้วย
เพราะว่าพอมันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะฮะก็มีคนพาดพิงไปถึงครอบครัวถึงแม่
ขออย่างหนึ่งว่าอย่ามาวิจารณ์จนเกินเลยไปถึงครอบครัวนะครับ
ที่ว่าลงลงคลิปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแบบบางคนมาตัดสินว่าคลิปแนะนำตัวของเราก็คือการที่
เอาคลิปของเธอที่พูดแนะนำตัวเองอะไปไปโพสต์แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยรับงานทำงานแบบนี้หรือเปล่าการที่ออกมาหวังทำลาย
คอมเมนต์เยอะเธอก็เลยแบบไม่สบายใจก็เนี่ยฮะก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพอเป็นแบบนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็
เดินทางไปที่บ้านของนางสาวแอนวัยสิบแปดไปที่สตูนเลยนะ
เพราะว่าเรื่องราวนี้คือเธอเดินทางจากสตูนมาที่ขอนแก่นถูกไหม
เพื่อที่จะรับงานนี้นี่ค่ะตอนเดินทางไปถึงบ้านที่สตูนเนี่ย
ก็ไปเจอแม่ของนางสาวแอนวัยห้าสิบสี่ปีคุณผู้ชมตอนนักข่าวสอบถามเนี่ยนะ
แม่เนี่ยกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยห่วงลูกสาวเหลือเกิน
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาเนี่ยนะ
เหมารถจากบ้านเนี่ยเพื่อไปส่งลูกขึ้นเครื่องที่ตรัง
เพื่อที่ลูกเนี่ยจะเดินทางไปทำงานที่ขอนแก่นเพราะว่าลูกสาวเนี่ยมาบอกเลยนะ
ม้าม้ามีคนติดต่อให้ไปทำงานดูแลสามีแล้วสามีของเขาเนี่ยเป็นนักร้องแรปเปอร์
นักร้องคนนี้เป็นคนที่ลูกเนี่ยปลื้มติดตามผลงานมาตลอดเลย
ทีนี้ แฟนสาวของนักร้องดังเนี่ยจ้างให้ไปดูแลเงินดีด้วยวันหนึ่งเนี่ยเขาให้วันละตั้งพันนึงแน่
เนี่ยบอกกับคุณแม่แบบนี้ทีนี้ แม่บอกว่าห่วงนะห่วงลูก
คิดดูสิต้องไปจากสตูนเดินทางไปที่ขอนแก่นเพื่อไปทำงาน
ใจหนึ่งก็ห่วงแต่ว่าลูกอะอยากมีงานทำก็ยอมให้ไปแล้วพอวันที่ยี่สิบสี่กุมภาเนี่ย
ลูกสาวก็แชทมามาบอกกับแม่ว่าเนี่ยนายจ้างโกหกหนูถ้าเกิดว่าเห็นข่าวอะไรแม่อย่าตกใจนะ
แล้วตอนนั้นน่ะคุณแม่บอกว่าแม่ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเรื่องอะไรจนวันนี้มีเพื่อนบ้านเนี่ย
มาให้กำลังใจถึงรู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกหลายอารมณ์ไปหมดเลยค่ะ
สงสารลูกก็สงสารเสียใจก็เสียใจแล้วก็เป็นห่วงลูกมาก
อยากให้ลูกกลับมาที่บ้านเราเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกอยู่ตัวคนเดียว

นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ความเป็นแม่เนอะ คือแต่จริงอะในใน
โซเชียลนะฮะเขาก็มีการไปขุดแล้วว่าแรปเปอร์ที่พูดถึงเป็นใคร
ก็พอจะมีชื่อมีวงผลงานเขาออกมาแล้วล่ะแต่เราก็ยังคือตอนนี้ตำรวจเขายังสาวไปไม่ถึงว่า
เปอร์คนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในการ
คือตอนนี้ต้องต้องดูที่แฟนของแรปเปอร์คนนี้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าสืบหลังจากแฟนต่อ
แล้วดูว่าเออแรปเปอร์คนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
แน่นอนตำรวจก็ต้องดำเนินคดีถูกไหมคะ
ซึ่งเรารู้แล้วว่าแรปเปอร์คนนี้เป็นใครชื่ออะไรผลงานอะไร
เพราะว่าคดีเนี่ยมันยังไม่ไปถึงตัวแรปเปอร์คนนั้น

ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ถาม
สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ซึ่งผู้กำกับเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้ ลิลลี่เนี่ย
ถูกออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อเข้าให้ปากคำ
แต่ทางฝ่ายนั้นเขาก็ยังไม่ได้ประสานมา
หมายเรียกครั้งแรกเนี่ยอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาถึง สาม มีนาระหว่างนี้นะ
ถ้าเกิดระหว่างนี้ยังไม่มาพบพนักงานสอบสวน
แน่นอนก็จะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สอง
แล้วระยะเวลาก็จะอยู่ที่เจ็ดวันเท่ากันเหมือนกันค่ะ
ทีนี้รอบสองถ้าเกิดลิลลี่ยังไม่มา
ก็ต้องมีการออกหมายจับในข้อหาเป็นธุระจัดหา
ล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์ซึ่งชายหรือหญิง
แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม

ว่าทางลิลลี่จะมีการออกมามาตามหมายเรียกหรือเปล่า
นอกจากนี้เนี่ยทางด้านนางสาวแอนเนี่ย
ที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดกับคนที่เอาภาพ
เอาคลิปหลุดมาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบกับเธอทำให้เกิดความเสียหายเหมือนกัน
แต่เอาจริงคือพอมันมีการเปิดชื่อออกมาเนี่ย
ก็ไปเจอเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะคะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ